คุณบุ๋มปนัดดาปีนี้หมอดูก็ทักแรงเวอร์นะคะ

ผัวสามมาแน่ นั่นแหละ

ตัวเผยว่าเออก็มีคนเข้ามาเยอะ

ก็ยอมรับเลยนะว่าก็รับไว้พิจารณาอยู่เหมือนกัน
แต่ต้องดูแบบละเอียดถี่ถ้วนกว่าที่เคยค่ะ
เอาไปฟังเสียงคุณแม่บุ๋มหน่อยค่ะ

แต่ยังไม่ได้มีเวลาที่จะได้เจอหรือว่าศึกษากันขนาดนั้น

ก็จะมีพี่ในวงการบางคนบอกว่า

ทุกคนก็จะกลับมาหาเราหมดเลยอย่างนี้ค่ะ
ขอรอเจอจริงจังดีกว่า

พอยิ่งคนสุดท้ายเรายิ่งอยากหาให้ดีที่สุด

ไม่น่าพักหลังในออยจงไอจีเซ็กซี่อยู่เหมือนกันนะคุณแม่ค่ะ
คุณผู้ชมไปดูสาวรุ่นเล็กกันบ้างนะคะ
แตงโมนิดาค่ะที่มีข่าวว่าตั้งท้อง

แฟนล่าสุดนะคะแฟนก็ถามมาเยอะเลย

พร้อมเผยถึงประเด็นดราม่าทั้งคู่นะ
ไม่สามารถออกมาสัมภาษณ์คู่กันได้ด้วยนะคะ

นัดทุกอย่างไว้เรียบร้อยหมดแล้ว

ทุกครั้งใช่ค่ะสองสองที่แล้วมันไม่ยุติธรรมเหมือนกันนะ
แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้จริงเพราะว่าเราก็แบบเป็นเด็กเนอะ
เขาไม่อยากให้เราคบกับตั้งแต่เริ่มต้นด้วยหรือเปล่าเริ่มแรก

เพราะว่าโมกับพี่พศไม่ได้มีอะไรกัน

ได้คุยกับเขาไหมครับเพราะแบบหลังจากเกิดเรื่อง
ไม่ได้คุยเลยค่ะยืนยันเลยค่ะว่าไม่ได้ท้อง
แล้วตกใจไหมพอมีข่าวออกมา
ตกใจปนขำมากกว่าไม่เสียหายเลย ก็มันเป็นเรื่องขำๆ เออนะก็รอดูกันไปนะคะความรักคู่นี้เป็นกำลังใจให้ละกันนะส่วนสัญญากับนิกคุณาทิพย์นะพี่ โพสต์บอกว่ายังไม่หมดนิกบอกหมดแล้วถ้าเจ ฉีกสัญญาเอามาสามล้าน บอก แบบนี้เลย ค่ะ อืมโอ้ นี่ ไง ก็เลยเป็นต้นเหตุให้เวลา
ตามงานอีวงอีเวนท์ที่เขาจะจ้างน้องนิกไปเนี่ยก็เลยต้องมีการ cancel ไปก่อนเพราะว่าคนจัดงานก็ไม่รู้ตกลง